คดีอุ้มฆ่าผู้พิพากษาสมทบหญิงที่จังหวัดระยองนะคะ
ตอนนี้ศาลจังหวัดระยองได้ออกหมายจับ ห้า ผู้ต้องหา
เกี่ยวข้องกับคดีอุ้มทำร้ายครั้งนี้แล้ว
แล้วตำรวจสามารถจับสามในห้าผู้ต้องหาได้แล้วด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะสารจังหวัดระยองออกหมายจับผู้ต้องหารวม ห้า คน

ดีหรือดำ นางสาวอุสาโกมานหรือเกม นางสาวบงกฎรัฐชัยสุริยะอายุ สามสิบห้า ปี นางสาวน้ำพึ่ง พรหมสุริอายุ ยี่สิบหก ปี นายสุรเดชปิ่นทองพันธ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี และเตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกสองคนในวันพรุ่งนี้นะคะ โดยเป็นการออกหมายจับหลังจากที่ทั้งห้าคนนี้
ร่วมกันก่อเหตุปลอมเอกสารช่อโกง
และอุ้มทำร้ายนางสาวเรนูตันกาญจนานุรักษ์

เป็นเจ้าของปั๊มแก๊สกิจการไฟแนนซ์

โดยเหตุการณ์เนี่ยนะคะนางสาวเรนูเนี่ย
ถูกคนร้ายตีด้วยของแข็งที่ลำตัวและใบหน้า
ก่อนที่จะโยนร่างทิ้งอ่างเก็บน้ำ
แต่เคราะห์ดีนะคะที่สามารถรอดชีวิตมาได้

แล้วก็ช่วยเหลือได้เมื่อวันที่สิบหกธันวาที่ผ่านมานี้เอง
เหตุการณ์นั้นตอนผู้ที่ถูกทำร้ายเล่าให้ฟัง

แล้วก็ทิ้งน้ำโชคดี ตาย

ไหว้ขึ้นมาเกาะขอบฝั่ง
พยายามตะโกนให้คนช่วยตะโกนให้คนช่วยแต่ว่ามันดึกไง

เธอก็เลยสลบไปถึงเช้าโชคดีมีคนมาเจอ
ใช่ค่ะซึ่งความคืบหน้าในคดีนี้
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจจับตัวได้แล้วสามคนด้วยกัน
ก็คือนางสาวอุสานางสาววงกฎรัฐแล้วก็นางสาวน้ำพึ่งค่ะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
ด้านของผู้บาดเจ็บนะคะนางสาวเรนู
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจอย่างเข้มงวด
เพราะว่ากลัวว่าคนร้ายอาจจะกลับมาก่อเหตุซ้ำได้

ตัวเองจับได้ว่าลูกน้องช่อกง
แล้วก็ขโมยโฉนดที่ดินไปขายสองร้อยล้านบาท
พอรู้เรื่องเนี่ยเตรียมที่จะไปเข้าแจ้งความ
แล้วก็คิดเลยว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ถูกอุ้ม
ใช่นะครับแต่ว่าตัวเองก็โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะรอดมาได้นะฮะ

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชาวสิริบุญสิริโยธิน
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองระยองก็บอกนะคะว่า
มีการประสานกับตำรวจภูทรปลวกแดงแล้ว
แล้วก็จัดชุดสืบสวนหาข่าวสามชุดด้วยกัน
เพื่อที่จะเร่งหาข้อมูลแล้วก็ติดตามผู้ต้องหาทั้งหมด
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วค่ะ